มีอาหารอร่อยแบบสวนกระแสเศรษฐกิจด้วย
เพราะว่าที่นี่เขามีการจัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
สำหรับใครที่ชอบทานเป็ดย่างค่ะคุณ

ใช่ค่ะนี่แชร์กันในโซเชียลทางเฟซบุ๊กเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ลดวันเดียวนะคุณนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
จากที่ปกติขายจานละสี่สิบบาทลดเหลือจานละยี่สิบบาทไงคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปเลยนะคะสวนกระแสกันไปก็เลยกลายเป็นที่ฮือฮา
คนเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่งกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณนิวัฒน์สุภาพเล่าให้ฟังว่า
การที่จัดโปรโมชั่นแบบนี้เพราะว่าเห็นว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดี
ก็เลยจัดโปรสวนกระแสให้ซื้อสินค้าที่มันถูกลง
โดยมีโปรโมชั่นแค่เป็นบางวัน
ก็คือเดือนละ๑๒ครั้งเท่านั้น
ก็ต้องรอดูในโซเชียลกันเอานะคะ
ที่ลูกค้าจะได้กินของอร่อยในราคาสบายกระเป๋า
แล้วก็รวมถึงเป็นการโฆษณาร้านไปในตัวด้วยเห็นไหม
คุ้มมากนะคะโปรโมชั่นเด็ดอย่างเดียวไม่พอ
เป็ดที่นี่เด็ดกว่าโปรโมชั่นอีกคุณ
เขานำสูตรมาจากคุณพ่อบุญธรรม
ที่มีร้านเก่าแก่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีมา ยี่สิบแปด ปีนะคะ
ตัวเองก็เลยมาขายต่อขยายสาขามาเป็นรุ่นที่๒
ซึ่งเป็ดย่างที่นี่คุณผู้ชมมันจะกรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็น้ำราดเนี่ยเข้มข้นกลมไม่เหมือนใคร
อกจากนี้ก็ยังมีข้าวหมูกรอบหมูแดงอีกด้วย
ที่มีหมูกรอบย่างแบบกรอบนอกนุ่มในเหมือนกันนะคะ
ส่วนหมูแดงก็หมักเครื่องเทศแล้วก็น้ำราดรสชาติเด็ดสุด
ขอบอกใครอยากจะมาลองความอร่อยกลมแบบนี้มากันได้
จังหวัดเจียงใหม่จ้า
ลองกันได้นะไม่ต้องรอให้ถึงช่วงโปรโมชั่นนะ

มีเป็นเดือนละ๑๒ครั้งเท่านั้น
แต่ราคาปกติเนี่ยมันก็จานละสี่สิบบาทอยู่แล้วคุณผู้ชม

ใช่ค่ะเราให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะคะ

เผื่อว่าไปไม่ถูกอยากจะไปยังไงก็ติดต่อกันไปได้ค่ะ